สมุทรสาครค่ะโจรมาอีกแล้วนะคะรีบแหละดูออกวิ่งเข้าไปเลยค่ะ
สาราสวดศพเข้าไปทำไมคะขโมยตู้บริจาคค่ะ
วิ่งด้วย พระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชรัชกาลที่เก้า สมเด็จพระราชอัยกาหรือปู่นะครับของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ทรงพระราชสมภพหรือโปรดในวันที่หนึ่งมกราคมปี สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า จากนั้นได้ทรงเข้ารับการศึกษาทางด้านการ วิ่งเลย
เป็นโจรที่ดูชีวิตมีเป้าหมายวิ่งตรงมาเลยพุ่งตรงมาเลย
ปักหมุดตรงนั้นเลยค่ะ เป้าหมายเลยนั่นคือตู้รับบริจาคนะคะ หาเป้าหมายเหรอฮะ
คือถ้าเกิดว่าดูจากวิธีการของเขาเนี่ยเห็นไหมพุ่งตรงมา
ถ้าเป็นเราเราไปวัดต่างพื้นที่เนี่ยเราจะรู้ไหมตรงนั้นวัง
ไม่ไม่ทราบเลย ไม่ทราบแต่ของเขานี่คือพุ่งตรงมาเลยนะคะ
พุ่งตรงมาแล้วคือยกไปทั้งตู้เลย เอาไปทั้งตู้เลยค่ะ อืม อุ้ยมันเบาขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
ไม่น่าจะหนักเท่าไหร่นะคะน่าจะเป็นแบบตู้ไม้อะไรอย่างนี้
ไม้แล้วเงินอาจจะยังไม่เยอะสักเท่าไหร่แหละแต่เอาไปก่อนแล้ว
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ศาลาสวดศพวัดสหกรณ์โคติตารามอำเภอเมืองสมุทรสาครนะคะ
บอกรูปภัณฑ์สันธารนิดหนึ่งผู้ชายคนนี้รูปร่างสูงใหญ่
ใส่เสื้อสีดำกางเกงยีนใส่หมวกแก๊ปนี่ค่ะแล้วก็มีแมสปิดบังใบหน้าก็ตามระเบียบนะคะ
ตำรวจก็ลงพื้นที่แล้วรู้ไหมคะว่าเอาตู้ไปทิ้งเอาเงินไป
ตู้เนี่ยไปทิ้งอยู่ริมหน้าต่างเหตุการณ์มันเกิดขึ้นสักประมาณ
เจ็ดโมงยี่สิบสี่นาทีของวันที่ยี่สิบสามกันยายนที่ผ่านมานะคะ
ขามเนี่ยเดินสำรวจเลยนะคะจุดไหนอย่างไรชี้จุดให้ตำรวจดู
แล้วท่านบอกว่าโจรได้เงินไปสักประมาณ ห้าถึงหกร้อย บาทนะคะ
ในนั้นมีเงินห้าถึงหกร้อยบาทค่ะเป็นเงินที่ชาวบ้านพุทธศาสนิกชน
เขาร่วมกันทำบุญค่าไฟค่าน้ำมันแล้วใช้ทำไมเผาศพ ใช่
แล้วเนี่ยมาเอาไปเนี่ยค่ะทุบกระจกด้านหน้าแตกเนี่ยค่ะ
แต่ ก่อนหน้านี้ มันมีเบาะแสมานะคะว่าวัดเดิมตรงเนี้ย
ก็เคยมีโจรบุกเดี่ยวมาเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมนี่
บุกเดี่ยวมาเหมือนกันนะคะมาเอาอะไรผ้าไตรจีวร
เอาผ้าไตรจีวรไปก่อนหน้านี้คำถามคือ
โจรที่ขโมยตู้บริจาคกับโจรที่ขโมยผ้าไตรจีวร
คนเดียวกันหรือเปล่าถ้าใช่คนเดียวกันเนี่ยคือย่ามใจมาก
เพราะทั้งสองเหตุการณ์ก่อเหตุกลางวันแสกสักประมาณเจ็ดแปดโมง
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนละคนแปลว่าอะไรคะ
ประชากรโจรเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว
แต่แต่ดูรูปภัณฑ์สันธารแล้วใกล้เคียงกัน
คล้ายไหม ลักษณะคล้ายกันมากเลย แล้วเขาชอบใส่ signature หมวกแบบเนี้ยหมวกแก๊ปเนี่ย เนี่ยท่าเดินก็เหมือนกัน
นี่แหละค่ะเอาล่ะหลังจากนี้ก็เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนนะคะ

แต่พนักงานสอบสวนตั้งข้อสังเกตเหมือนกับที่ที่ฉันตั้งข้อสังเกตเมื่อสักครู่ ยังไง
น่าจะเป็นคนในพื้นที่รู้เส้นทางเข้าออกวัดเป็นอย่างดีใช่ไหมคะ
เขารู้ว่าอะไรมันตั้งอยู่ตรงไหนด้วยนะ